ทำไม บัวลอยดิ คาราบาวแฟนคาราบาวเขา
คุณจะทำยังไงคุณจะรู้สึกยังไงอะ
ตอนนี้มันป่วยกันแล้วสี่คนในวงคาราบาล
แล้วจะเลิกในเดือนในปีหน้าในเดือน

เป็นความจริงเพราะว่ามันไม่ไหวแล้วมันแก่กันหมดแล้ว

มันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องปลดปลดปล่อย
ยอมรับความจริงว่าเราแก่นะครับ

เขาจะมีคอนเสิร์ตครั้งสุดท้ายกันครับ
วงคาราบาลประมาณเดือนเมษายนปีหน้า

คือวันนั้นได้ได้ดูวงคาราบาลเขาให้สัมภาษณ์คือบอกว่า
พี่พี่เทลลี่เขาพูดตลกว่า
สุดท้ายไว้ก่อนเผื่อไม่ไหว
ก็เลยคอนเสิร์ตสุดท้ายก่อนนะครับคุณผู้ชมฮะ
แต่คือเรื่องจริงนะครับน้าแอดก็บอกว่า
โอ้โหอายุอนามของแต่ละคนนะครับเยอะแล้วนะ

คุณลุงสอนคุ้มขำนะครับ

อยู่ในกระบี่ฮะ แล้วจะแต่งตัวเหมือนน้าแอดออกมาขายหมึกย่างทุกวัน บดหมึกอยู่เลย
เหมือนจริงเนี่ยฮะนสอนบอกโอ้โหแทบช็อกกว่าเบิร์ตเอ้ย
รู้ข่าวแต่เข้าใจนะคือทุกคนก็คงมีเส้นทางของตัวเอง
เขาเนี่ยเป็นแฟนคลับคาราบาลมานานกว่า ยี่สิบ ปี เพราะคิดว่าบทเพลงของคาราบาล
แง่คิดดีกับสังคมสะท้อนความเป็นจริงของสังคมอยากให้เด็กรุ่นใหม่ลองฟังดู
แล้วเอาแง่คิดของคาราบาลเนี่ยไปใช้เพราะมีหลายเพลงนะที่มีแง่คิดที่ดีมาก
โดยเฉพาะให้รู้จักสามัคคีเคารพผู้หลักผู้ใหญ่
แม้ว่าคาราบาลจะยุบวงจะกลายเป็นตำนานไปแล้วนะครับ
แต่น้าสอนจะยังเป็นแฟนคลับเปิดฟังตลอดและใส่เสื้อให้เหมือนน้าแอดคาราบาวทุกวันเลย
นี่ไงมันต้องรุ่นผมเนี่ยนะครับ อะไรนะ ทำมือด้วยนะทำมือ ทำมือ

รับพลังมาจากแฟนข่าวแล้ว ไปจังหวัดไหนดี